คุณผู้ชมขามาดูต่อกันที่เรื่องนี้เมื่อวานนี้เชอรี่เป็นคนเล่าไปเอง
เล่าไปแล้วนครศรีมีปฏิหารคุณตาท่านหนึ่งตายแล้วฟื้นอายุแปดสิบหกปีใช่ไหม
แต่นี่จะมาเล่ากันอีกครั้งเพราะว่าทางแพทย์เนี่ยเขามีข้อมูลเพิ่มเติมให้ฟังนั่นเองคุณผู้ชม
คือเหตุการณ์ที่ตายแล้วฟื้นที่เกิดขึ้นที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
ญาติญาติก็ดีใจลูกหลานดีใจที่คุณตาฟื้นกลับมาอีกครั้ง
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณตากลางยางสวนพาราเลยค่ะ
กลางสวนยางพารานะคะญาติไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าพบ
เนื่องจากว่าเกรงว่าจะเกิดการติดเชื้อตามแพทย์สั่งนะฮะ
คือก่อนหน้านี้หลานสาวของคุณตาก็มีการโพสต์ภาพในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นภาพของคุณตาขณะที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
หลังจากนั้น สามสี่ วันก็โพสต์ภาพของคุณตาอีกครั้ง

ปาฏิหาริย์มีจริงพอเท้าตายแล้วเกิดไหม
ปฏิหารมีจริงคุณตาตายแล้วเกิดใหม่ค่ะ
ชาวเน็ตก็มาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ

ลูกหลานก็พาไปตรวจร่างกายอีกครั้ง
พบว่าระบบต่างในร่างกายของคุณตาเนี่ยปกติแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณตาพูดจารู้เรื่องจดจำทุกคนในบ้านได้
สามารถกินอาหารอ่อนได้แต่ว่ายังคงอ่อนแรงอยู่นะคะ
ส่วนงานศพทางญาติญาติและครอบครัวยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันที่ทางด้านนายแพทย์สมพรสหจารุพัฒน์ค่ะ
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ว่าผู้ป่วยรายนี้ยังไม่เข้าข่ายเสียชีวิตนะคะ
ตามลักษณะบ่งชี้ทางการแพทย์
และขณะที่ออกจากโรงพยาบาลก็ยังไม่ได้เสียชีวิต
แต่เข้าใจว่าผู้ป่วยคงเกิดภาวะคุ้นเคย
กับเครื่องช่วยหายใจเพราะว่าก่อนหน้านี้
ตอนที่คุณตาล้มหัวฟาดหมดสติไป
ก็มีการใช้เครื่องช่วยหายใจกันมาตลอด สามสี่ วัน
แล้วพอหลังจากถอดเครื่องช่วยหายใจออกไป
ร่างกายของผู้ป่วยอาจจะมีการปรับตัว
ก็เลยทำให้การหายใจของคุณตาหยุดไประยะหนึ่งค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งสมองก็จะสั่งการ
ให้ระบบกลับมาทำงานอีกครั้ง
ยืนยันนะคะว่าในทางการแพทย์การตายแล้วฟื้น
ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนค่ะ
แต่ใดก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของครอบครัวนี้ค่ะ